ซึ่งจากสถิติก็จะพบนะครับว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเด็กแล้วก็สตรีนะครับ
ซึ่งก็จะมีความปลอบบางแล้วก็หวาดกลัวที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โดยตามกฎหมายแล้วการสอบสวนบุคคลในคดีดังกล่าวจะต้องได้รับการคุ้มครอง
นั่นก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดตั้งศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีขึ้น
เพื่อที่จะรองรับเหยื่อกลุ่มนี้เข้าไปดำเนินการบำบัดก่อนที่จะสอบปากคำ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ
ภาพจากห้องให้คำปรึกษาที่ถูกถ่ายทอดขึ้นบนจอโทรทัศน์
โดยการเชื่อมสัญญาณผ่านระบบอินเตอร์เน็ตมายังอีกห้องหนึ่ง
คือหนึ่งในกระบวนการขอข้อมูลจากเด็กและสตรีที่ตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศ
หรือเหยื่อในขบวนการค้ามนุษย์ เพื่อนำไปประกอบสำนวนของตำรวจในการขยายผลหาตัวผู้กระทำผิด
ซึ่งศูนย์นี้จัดทำขึ้นโดยความร่วมมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ทางการสหรัฐอเมริกา และองค์กรมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองเด็กต่างๆ
ซึ่งหัวใจหลักของศูนย์นี้คือเหยื่อเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจะดำรงอยู่ในฐานะของสมาชิกครอบครัวเดียวกันเพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคยมากกว่าสร้างความกดดัน
กับการสอบเขาเขาก็จะเป็นการคุยแบบธรรมดา แต่มันก็ได้ข้อมูลทุกอย่างแต่ไม่ได้
หลังนั้นก็จะมีทนายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่อีกห้องหนึ่ง นะ
ให้เพิ่มคำถามอะไรเขาก็จะส่งเข้าหูฟัง นะเราก็จะได้ข้อมูลเราพยายามสัมภาษณ์แค่ครั้งเดียว
เพราะบางทีนะคดีถ้าผสมภาพผู้เสียหายหลายหลายครั้ง นะเขาก็จะไม่ไม่อยากร่วมมือแล้ว
กับข้อมูลมันก็จะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ และตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาศูนย์ดังกล่าวถือว่าประสบความสำเร็จ
อย่างน่าพอใจ เนื่องจากเหยื่อสามารถให้ข้อมูลจนนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้แล้วถึงสองคดี
จึงมีความเป็นไปได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำไปหารือร่วมกับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอสนับสนุนด้านงบประมาณ
ก่อนขยายศูนย์ดังกล่าวไปทั่วประเทศ กำลังพิจารณาอยู่ครับว่าจะนำเสนอรัฐบาลเพื่อ ให้เข้ามาร่วมดูแล

เด็กผู้หญิงต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงต่างชาติ
เข้ามาเป็นจำนวนมากครับก็ควรจะมีทั่วทั่วทั้งประเทศ ครับ
แม้กระบวนการสอบสวนตามหลักวิธีสากลนี้
จะเป็นการสร้างความสบายใจให้กับบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อ
แต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับมองว่า
การป้องกันปราบรามรวมไปถึงการให้การศึกษา
เพื่อให้ความรู้เท่าทันกันกับทุกฝ่าย
น่าจะเป็นทางออกของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ได้ดีที่สุด
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน